แม่ติดเหล้าเอาลูกไปทิ้งไว้กลางห้าง
และลูกอายุแค่สามขวบเท่านั้นนะคะ

เป็นภาพที่คนไปเห็นบอกสลดใจมากค่ะ

นี่ต้องมีทั้งเจ้าหน้าที่ต้องมีทั้งประชาชนเข้ามาช่วยนะ
เด็กถูกทิ้งอยู่บนรถเข็นเด็กก็หิว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพสตูนลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่กลางห้างแห่งหนึ่ง
เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายอายุสามขวบ
แม่ทิ้งไว้นั่งอยู่ในตระก้ารถเข็นกำลังกินขนม
และขนมเนี่ยแม่ไม่ได้ทิ้งไว้ให้นะคะ
พนักงานห้างเอามาให้กินแล้วก็บอกไม่รู้แม่ไปไหน
พูดแบบนี้แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้หาแม่ตลอดเวลาค่ะ
ตำรวจเห็นเด็กรายนี้พอไปถึงนะจำได้เลย
น้องคนนี้เคยถูกทิ้งไว้ตามที่ต่างแล้วหลายครั้ง
และมีข้อมูลแล้วด้วยนะคะว่าแม่เด็กเป็นต่างชาติ
ติดเหล้าทุกครั้งที่เมาจะทิ้งลูกไว้ตามที่ต่าง
ส่วนพ่อออกเรือไปหาปลาค่ะในพื้นที่จังหวัดตรัง

พอตำรวจเขามีข้อมูลแบบนี้รู้ว่าแม่บ้านอยู่ที่ไหน

ปิยลักษณ์มีบุญเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลคลองขุด
เข้ามารับตัวน้องกล้องพบไปค่ะ

เพื่อนบ้านในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลคลองขุบ

แล้วบอกว่าบ้านแม่คนนี้อยู่ติดกับบ้านของคนที่รับเลี้ยงเด็ก
มักไปฝากช่วยดูแลเป็นประจำ
เนื่องจากคนเป็นคนบ้านเดียวกันกับพ่อของเด็กรู้จักมักคุ้นกันดี
ทราบว่าแม่ตามหาลูกชายและบอกว่าไม่รู้ลูกหายไปไหน

อกจากนี้เพื่อนบ้านรายนี้บอกว่าน้องกล้องพบมีลูกสาว
ขออภัยนะคะมีน้องสาวอีกหนึ่งคนวัยสามเดือน
แต่สภาพแม่ไม่สามารถดูลูกทั้งสองคนได้เพราะแม่ติดเหล้า
อยากให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รับเด็กไปดูแลเพราะสงสารเด็กค่ะ

ลงพื้นที่ไปที่บ้านของแม่รายนี้

แต่ทีนี้ถามแม่ว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น

และหลังจากนั้นพูดคุยกับพนักงานร้านขายโทรศัพท์

ตัวเองตามหาหาไม่เจอ
แล้วก็คิดว่าลูกสามขวบจะกลับบ้านได้เอง
ก็เลยมารอที่บ้านหลังจากนั้นหลับไปค่ะ
ส่วนตอนลูกชายหายแม่เมาหรือไม่เมา

ไม่คือว่ามันอยากกินสครีม
ก็เลยพามันไป แต่ทีนี้

ไม่ทัน มันเขา

ทีนี้ก็ เรานั้น

เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมที่ลงพื้นที่ไปวันนี้ค่ะ
ไปพูดคุยกับแม่ของเด็กได้ข้อสรุปแบบนี้นะคะ

นำตัวไปไว้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสตูน
กว่าพ่อของเด็กจะมารับไปดูแล
ส่วนแม่แม่ไปไหนถูกส่งตัวไปบำบัด
รักษาอาการติดสุราเรื้อรังค่ะ